ปัญหาการขาดแคลนอวัยวะบริจาคก็ทำให้ผู้ป่วยที่ต้องการปลูกถ่ายอวัยวะ
ต้องเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากนะครับ
แต่ว่าเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าโดยเฉพาะการวิจัยในเรื่องของเซลล์ต้นกำเนิด
หรือว่าสเต็มเซลล์ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ในสหรัฐ
กำลังทดลองปลูกอวัยวะมนุษย์ภายในตัวหมู
ท่ามกลางการคัดค้านของกลุ่มอนุรักษ์สัตว์นะครับ
จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียสหรัฐนะครับ
กำลังอยู่ในระหว่างการทดลองปลูกอวัยวะของมนุษย
การฉีดสเต็มเซลล์ของมนุษย์ที่ต้องการรับอวัยวะใหม่เข้าไป
ภายในตัวอ่อนของหมูเพื่อสร้างไคมีร่า
นั่นก็คือตัวอ่อนที่ผสมระหว่างหมูและมนุษย์ขึ้นมา
โดยจะปล่อยให้ตัวอ่อนเติบโตในหมูตัวเมียเป็นเวลา ยี่สิบแปด วัน
ก่อนจะนำตัวอ่อนออกมาเพื่อนำเนื้อเยื่อมาวิจัยนะครับ
วิจัยหวังว่าตัวอ่อนของหมูจะสามารถสร้างตับอ่อนที่เป็นของมนุษย์ขึ้นมาได้
เพื่อนำไปใช้สำหรับการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะ
แต่สิ่งที่เป็นข้อกังวลของนักวิทยาศาสตร์ก็คือเซลล์ของมนุษย์ที่เติบโตขึ้น
อาจจะส่งผลต่อการพัฒนาสมองของหมู และอาจทำให้มันมีความคิดเหมือนมนุษย์มากขึ้นได้
ซึ่งข้อกังวลต่างรวมทั้งเสียงคัดค้านจากกลุ่มอนุรักษ์สัตว์
ทำให้ปีที่ผ่านมาสถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐเรียกร้องให้ยุติการทดลองนี้
ขณะที่อาจารย์ด้านศัลยกรรมระบบประสาทกล่าวว่าหมูถือเป็นที่เพาะอวัยวะมนุษย์ที่สมบูรณ์ทางชีวภาพ
ว่านอกจากจะสามารถปลูกอวัยวะอย่างตับอ่อนได้แล้ว
ยังสามารถเพาะหัวใจตับไตปอดและกระจกตาได้อีกด้วย
แต่ก็ให้ความสำคัญกับผลกระทบที่จะเกิดกับสมองหมู
หากพบความผิดปกติทางทีมก็จะยุติการเติบโตของตัวอ่อนและไม่ให้ตัวอ่อนเกิดมาเช่นกันนะครับ
ทดลองสร้างอวัยวะมนุษย์ภายในตัวอ่อนของหมูเคยมีการทดลองกันมาแล้ว

หลังจากเกิดความกังวลว่ามนุษย์อาจจะได้รับเชื้อไวรัสจากสัตว์ได้
จนกระทั่งโรงเรียนการแพทย์ของมหาวิทยาลัยฮาวาท
เทคโนโลยีการตัดต่อยีนเข้ามาช่วยทำให้เชื่อมั่นได้ว่า
อวัยวะที่เพาะขึ้นจะสะอาดปลอดภัยสำหรับคนไข้ที่รอรับการปลูกถ่าย
ปัจจุบันนะครับในอังกฤษมีผู้ป่วยในรายชื่อรอการปลูกถ่าย

เนื่องจากขาดแคลนผู้บริจาคอวัยวะให้แก่พวกเขาครับ